เรื่องของสีสันกีฬายังมีให้ ได้ติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ ค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งกีฬาอีกรูปแบบที่สร้างความคึกคักไม่แพ้กัน

แล้วก็พาลงใต้ไปเลยนะครับที่จังหวัดสตูน

คาบไปคาบมาแล้วก็เดินวนเดิน
นี่ต้องเลี้ยงเอาไว้ให้ดีอย่าให้หล่นนะครับ
นี่คือกิจกรรมกีฬาสัมพันธ์ศูนย์ศึกษาตาดีกา
สร้างสัมพันธ์ครอบครัวและโรงเรียนตาดิกานะครับ
ก็จัดขึ้นเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างครูนักเรียนและผู้ปกครอง

ก็เน้นไปที่กีฬาพื้นบ้านนะครับ
ที่เห็นภาพแรกก็คือการป้อนไข่แม่ลูก
แล้วนี่ก็มีการวิ่งอุ้มแตงด้วย
วิ่งอุ้มแตงคือวิ่งหอบลูกโป่ง
สลับกันลูกโป่งก็ใส่น้ำเข้าไว้นะครับ
และที่สำคัญที่เห็นหมุนเจ้าล้ออยู่อย่างนี้

ก็ใส่หมวกกันน็อกไปด้วย นี่อันนี้วนกลับมาอีกรอบก็คือกีฬาป้อนไข่แม่ลูกนะครับ เร็วมากก็ไม่ดีเร็วมากไข่ตก เออ ต้องใช้ความระมัดระวังมาก
ไม่ได้นะครับ เอาไปดูภาพของไฮไลท์กันหน่อยดีกว่าก็คือการแข่งหมุนล้อที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่ โดนตัดคะแนนนะคะ
หมุนกันมันสนุกสนานมากเลยทีเดียวเอาไปดูภาพให้ดีกันครับ
นี่เป็นไงเราหมุนล้อเบี้ยวเลยโอ้โหแต่ละคน
หมุนหมุนไม่มาไม่มาเบี้ยวออกข้างโอ้ยพวงมาลัยไม่ค่อยจะดี อันนี้เมาหรือเปล่า ต้องตั้งศูนย์ต้องตั้งศูนย์รถ ไม่ได้เมา อ๋อ
แล้วนี่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์อันนี้คือนี่คือการวิ่งกระสอบแพนกวิ
น่ารัก ชอบ เหมือนไหมล่ะ ดูสิเอา เอาหมวกหล่นหมวกหล่น โอ้ยลูก
คือใส่หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยส่วนเด็กนั้นไซส์ก็อยู่ในถุงกระสอบแบบนี้

ห่อกลับบ้าน กระโดดดึงน่ารักจังเลยอะ น้อง
หนูเขาก็ชอบผู้ปกครองยืนเชียร์อยู่ก็สนุกสนานยิ้มเริงร่ากันแบบนี้
พอจบการแข่งขันเท่านั้นแหละน้องโอ้ยไม่ไหวเข่าเสียกันหมด
น้องยังเด็กเขาไม่เสียคุณพ่อคุณแม่ที่ช่วยฝึกซ้อมเนี่ยตอนนี้ปวดเข่ากันหมดแล้วค่ะ
เอาล่ะก็ล้มลุกคลุกคลานมีความสุขนะครับกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษจริง
ก็ถือว่าเป็นการสร้างความสนุกแล้วก็ความสัมพันธ์ภายในโรงเรียนแล้วก็ชุมชน
รวมไปถึงนักเรียนและผู้ปกครองด้วยนะครับก็ได้มาร่วมทำกิจกรรมกัน
แบบนี้เอาละเดี๋ยวกีฬาสีของไทยรัฐ
ถ้ามีบ้างเดี๋ยวจะบรรจุกีฬาชนิดนี้เข้าไป

คิดสภาพเราสามคนกระโดดอย่างนี้สิ
โอ้แล้วจะหาถุงกระสอบที่ไหนมาใส่นะ

สอบเย็บต่อกันแล้วเขายัดคุณลงไป
ขนาดนั้นเลยเหรอผมก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแหม

ได้มีรอยยิ้มเช้าแบบนี้นะครับ